ถ้างั้นเปิดมาดูตลอดข่าวแล้วพาไปเที่ยวสวนสัตว์

พาไปดูสวนสัตว์กันบ้างเพราะว่าเห็นเขาว่า
มีสมาชิกใหม่เป็นเจ้าฮิปโปโป

บางคนชอบไปเข้าใจผิดเล่นเป็นมุกตลก
ฮิปโปโปตั้งสเตตัส

อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในตอนนี้เนี่ย
เขาบอกว่ากำลังคึกคักมาก
เด็กน้องหนูผู้ปกครองเขาก็พากันไปดูครับ
เพราะว่าเขาได้เจอกับนี่เลยเจ้าลูกฮิปโปโปเตมัสนะครับ
เพิ่งคลอดออกมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
คลอดออกมาแล้วบอกเลยว่าน้องฮอสมาก
เป็นที่รักของคนที่นี่
มาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ต้องมาชมเจ้าลูกฮิปโปโปเตมัสตัวนี้นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจเลยทีเดียว
ตอนนี้เจ้าฮิปโปโปเตมัสตัวน้อยตัวนี้ยังไม่มีชื่อ
แถมยังระบุเพศไม่ได้เนื่องจากแม่ฮิปโปค่อนข้างจะห่วงลูกนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยสวนสัตว์เชียงใหม่เขาบอกว่ามีสมาชิกครอบครัวฮิปโปโปเตมัสเนี่ยรวมทั้งสิ้น
ตัว รวมเจ้าลูกน้อยของ ฮิปโปตัวนี้ด้วยนะครับ อืม ค่ะ
ตอนนี้ทีมแพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
พร้อมทั้งจัดทีมคนเลี้ยงประจำจุดต่างแล้วก็เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เพราะว่าที่นี่เขาเป็นสถานที่ที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เจ้าฮิปโปออกมา
แต่หลังจากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคยประสบเรื่องราวของการที่มีลูกฮิปโปออกมาแล้ว
แต่อยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิตลงไป

มาครั้งนี้เขาก็เลยต้องดูแลเป็นอย่างดี
แล้วนอกจากนี้หลังจากที่สามารถระบุเพศได้แล้วน้องโตกว่านี้อีกหน่อย
แน่นอนทางสวนสัตว์นะครับก็จะจัดกิจกรรม

ตั้งชื่อให้กับเจ้าลูกฮิปโปตัวนี้เพื่อชิงรางวัล

ลูกฮิปโปน้อยจะชื่อว่าอะไรดี
น่าสนใจนะใครอยากจะร่วมสนุกกับการตั้งชื่อเจ้าฮิปโปน้อยตัวนี้เข้าไป
ร่วมกันได้ไปร่วมตั้งชื่อกันได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้

น่ารักเนอะเห็นฮิปโปโปตัวเล็กอะเหมือนแบบ

คือคือดูพอเทียบกับตัวแม่ไงนึกออกไหม
เพราะว่าตัวแม่ใหญ่มากพอเห็นตัวเล็กแล้วก็คิดว่าแบบ
ตัวเล็กน่ารักแต่จริงก็ตัวใหญ่อยู่เออ
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นที่เป็นฮิปโปตัวเล็กไง
เราก็เห็นแต่ตัวใหญ่เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นการแบบเอ่อ
ประสบความสำเร็จมากของสวนสัตว์ด้วย
ในการที่จะขยายพันธุ์ฮิปโปโปนะคะ

อยากจะตั้งชื่อชนะชื่ออะไรอย่างนี้

ชื่ออื่นก็มีเยอะแยะชื่อชนะชื่อผม

แต่เอาไปตั้งชื่อฮิปโปก็ได้ไม่ได้ห่วงห้ามนะอยากก็แล้วแต่
แล้วแต่แต่ว่าฮิปโปโปก็เหมือนคุณเหมือนกันนะดูดีนะ